ท่านผู้ชมครับเหยื่อแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ยังมีอยู่นะฮะ
เชื่อไหมฮะมีเจ้าหน้าที่ขององค์กรระหว่างประเทศเนี่ย
ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอร์เซนเตอร์

เขาตกเป็นเหยื่อกันพันกว่าคนนะ

หลอกให้โอนเงินไปรวมกว่าเจ็ดสิบสองล้านบาท

นี่ครับเขาก็เลยมารวมตัวกันร้องขอความช่วยเหลือ
จากทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ
เพื่อขอให้ติดตามความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจ
แจ้งความตำรวจไปแล้วแต่เหมือนกับคดีไม่คืบ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย

ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์กรระหว่างประเทศนะฮะ
ท่านผู้ชมฟังตรงนี้เนี่ยต้องแปลกใจแน่ว่า
โอ้โหแล้วอย่างนี้ไปหลงเชื่อได้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเขาเล่าเขาบอกเขาก็มีเหตุผลของเขา

เมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต้นปี
มีโทรศัพท์มา อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่
บริษัทขนส่งเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง
บอกว่าบรรดาเหยื่อทั้งหลายเนี่ย
แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยถูกเหมือนกัน
บอกว่าส่งของไปชายแดนใช่ไหม
นี่เป็นสิ่งของผิดกฎหมายนะ

เขาก็หลงเชื่อ
เพราะแต่ละครั้งที่เดินทางไปทำงานเนี่ย
ต้องทิ้งพวกบัตรประชาชนเอาไว้ให้

เพื่อเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงเบิกค่าประชุมต่าง

เอ๊ะมีคนเอาบัตรประชาชนเราเนี่ย

แก๊งคอร์เซนเตอร์ก็สอบถามข้อมูลส่วนตัวข่มขู่ต่างนานา บอกให้คุยกับตำรวจ
แล้วก็จะมีผู้ชายบอกเป็นตำรวจโทรกลับมาอ้างว่าอยู่สถานีตำรวจ
อยู่ที่ชายแดนเลยเชียงรายเลย บอกมีชื่อของเหยื่ออยู่ในขบวนการฟอกเงินด้วย
ถ้าหากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ยต้องโอนเงินมาให้ตรวจสอบ
นี่ฮะหลักฐานทางแชทลงแชทไลน์ต่างจำนวนเงินที่โอนไปต่าง
ยังมีคนหนึ่งบอกโอนไปสามแสนเก้าเป็นบัญชีของผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งน่าจะเป็นบัญชีม้ารับจ้างเปิด
พอโอนไปก็จะถูกกลวิธีในการหลอกให้โอนเพิ่มอีก
สุดท้ายพอมาเอกใจกันเนี่ยโอ้โหสูญเงินไปแล้วนะไปแจ้งความกันไว้
อย่างที่ไปแจ้งกันก็มีสอนอพญาไทก็มีแต่คดีไม่คืบหน้า ตอนหลังเนี่ยบัญชีที่สองที่สามเนี่ยพรทิพย์ก็เริ่มเริ่มมีความเอะใจสงสัยแล้วแล้วก็
ว่าไม่แน่ใจคนนี้ไม่แน่ใจเขาก็เริ่มขู่ใช้คำพูดรุนแรงเป็นตำรวจแล้วก็ใช้คำพูดรุนแรงว่าจะมาจับพรทิพย์เดี๋ยวนี้เลยนะคุณเตรียมเก็บเสื้อผ้ารอได้เลยเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพรทิพย์ก็เริ่มรู้สึกว่ามันมันกลัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วคนนี้ก็เลยเริ่มวิ่งออกไปจะไปหาตำรวจเขาก็ขู่ค่ะเขาบอกว่าอย่าออกไปนะไม่งั้นครอบครัวคุณจะได้รับความเดือดร้อนอย่างเงี้ยพรทิพย์บอกว่าพรทิพย์ไม่กลัวแล้ว
เพราะว่าตอนนี้แบบรู้สึกว่าไม่มั่นคงไม่มั่นใจแล้วอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยหัวเราะแล้วก็วางสายค่ะ
คือกว่าจะรู้ตัวก็โอนเงินไปให้แล้วนะฮะ
บางคนโอนหลายรอบด้วยเหยื่ออีกคนนึงบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าถูกแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยหลอกเมื่อสิบสามพฤษภาคม
ก็ใช้มุกเดียวกันเลยมุกเดียวกับคนอื่นเลย
แต่อย่างของคนนี้เนี่ยอ้างว่าเป็นตำรวจจากทางสพแหลมชะบัง
แล้วก็ส่งหนังสือราชการจากปปงมาให้ดูอะไรประมาณอย่างนี้
เขาก็เลยหลงเชื่อนี่หนังสือเห็นไหมเนี่ย
เขาบอกว่าภายในสี่สิบนาทีครับถ้าโอนกลับมาปุ๊บ

ภายในสี่สิบนาที สี่สิบนาทีครับให้เราโอนไปโอนไปก่อน
ใช่ครับ เขาจะตรวจสอบครับภายในสี่สิบนาที
แล้วก็จะโอนกลับมาก็เลย ทีเดียวเลยครับสี่ล้าน
โอ้โหนี่คนนี้โดนสี่ล้านนะ ทีเดียวสี่ล้านกว่าค่ะ
ตายแล้วเขาบอกโอนมาเดี๋ยวภายในสิบนาทีตรวจสอบเสร็จเดี๋ยวโอนคืนให้
ท่านผู้ชมฮะย้ำอีกครั้งนะฮะ ถ้าเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบบัญชีเราเนี่ย ค่ะ
เขาไม่ต้องให้เราโอนไปให้หรอกครับ ถูกต้องเขาคุยกับธนาคาร
เขาบอกแบงค์นี่เขาอย่าว่าแต่ตรวจสอบแล้วก็อายัดยังได้เลย
ใช่ค่ะ อ่า มีหัวหน้าทีมเลยนะของเนี่ยบรรดาผู้ที่ทำงานตรงเนี้ย
ก็คือในทีมของเขาเฉพาะทีมเขานะมีร้อยกว่าคนนะยังไม่มีความคืบหน้าทางคดีเลย
ก่อนหน้านี้ตำรวจไซเบอร์บอกว่าถ้าเกิดผู้เสียหายรวมกลุ่มได้สักสามสิบคนเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจว่าการประสานงานข้อมูลตรงนี้เป็นยังไง
สุดท้ายแล้วเขาบอกพอกลุ่มต่างๆรวมกันรวมกันแล้วเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย
มันก็ยังมีความติดขัดในการที่จะ ขอความคืบหน้าทางคดี
ได้รับเรื่องเอาไว้นะครับแล้วบอกว่าจะประสานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้

ใช่มันตามตัวยากอะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นนอกประเทศ
มันอยู่นู่นชายแดนต่างประเทศ

อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นย้ำกันอีกครั้งอย่าหลงเชื่อนะฮะ
บอกคุณผู้ชมแบบนี้ไม่ว่าเขาจะชักแม่น้ำสักกี่สายมาอ้าง
บอกเลยว่าการโอนเงินเพื่อตรวจสอบไม่มีอยู่จริงนะคะ